คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าทัวร์มาลงไม่ไหวแล้วไม่รู้ลานจอดรถทัวร์ที่ไหนจะใหญ่เท่านี้มาก่อน
เหรอ เออเขาบอกมากันทั้งจังหวัดก็ว่าได้ คือมันเป็นเรื่องราวของการสั่งอาหารผ่านไรเดอร์ ทุกคนเราสั่งอะ ครับอืม
เออนะทีนี้ บ้านนี้คือร้านนี้อะอันนี้ดีกว่าเขาสั่งมากับไรเดอร์คนนี้แล้วไรเดอร์เอาจริงๆนะเขาเนี่ยมีการระบุเอาไว้แล้วในข้อมูลของเขาว่าเขาเป็นไรเดอร์เป็นผู้พิการ อืม
ที่นี้ตัวคนสั่งที่เป็นลูกค้าก็แชทบอกเขามาแล้วว่าให้เขาว่าเอาไปส่งแล้วบอกเลขที่ห้องไปด้วยรายเดอร์ก็พิมพ์ไปบอกว่าให้ลงมารับได้ไหมครับเพราะผมพิการกลายเป็นว่าเขาเอาแคปข้อความที่คุยกับรายเดอร์ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองเพื่อประจานรายเดอร์คนนี้แล้วข้อความที่เขาโพสต์ก็คือทำไมไม่ลง

ก็คุยกัน กลายเป็นว่าเหมือนเขาก็แชทไปบอกอะค่ะ ว่าให้ลงมารับอาหารด้วย คือเขาเนี่ยมีอาการพิการทางขานั่นแหละ ปรากฏว่าลูกค้าก็ไม่รับสายไม่คุยไม่อะไร ติดต่อไม่ได้เขาก็เลยต้องกดยกเลิกออเดอร์ แล้วถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาบอกเขาก็ไปเห็นว่ามีการแชร์กันใน Facebook เห็นข้อความแล้วรู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจเขา บั่นทอนกำลังใจเขา
กฏว่าเขาเล่าแบบนี้ว่าอดีตของเขาอะเมื่อแปดปีก่อนเขาป่วยทำให้เขาต้องตัดขาซ้ายตั้งแต่ช่วงเข่าลงไปแต่ก็พยายามรับจ้างหาเลี้ยงชีพตัวเองด้วยตัวคนเดียวมาตลอดยอมรับว่าท้อจริงๆแต่ยังไม่หมดกำลังใจลองฟังเสียงพี่ไรเดอร์เขาหน่อยค่ะ เขาพิมพ์บอกห้องมาแล้วเขาก็ เขาก็พิมพ์ไปแล้วผมก็พิมพ์บอกตามที่เป็นข่าวอะครับแล้วก็
เขาก็ไม่รับสายโทรท่านโทรฟรีแล้วโทรเสียตังค์อะครับ เบอร์เก่าว่า โทรไปไม่ติดเลยเขาปิดเครื่องหนีครับหมดกำลังใจอยู่ครับก็คิดเครียดคิดมากอยู่ครับคำพูด ครับ
พี่สุริยาคะอย่าบั่นทอนตัวเอง

ถือว่าพี่เป็นหนึ่งคนที่ชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยรวมถึงพวกเราด้วย
ให้กำลังใจเพราะถือเป็นคนสู้ชีวิตจริง
อีกหนึ่งคนที่ให้กำลังใจพี่คือพี่พ่อค้าร้านอาหารร้านหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเห็นพี่สุริยาไปรับอาหารประจำ

พ่อค้าร้านอาหารคนนี้เขาบอกว่าเวลาถ้าเกิดว่าเห็นพี่สุริยามารับอาหารปุ๊บ
จะรีบเลยเดินไปส่งให้ที่รถค่ะ
เพราะว่าเห็นอยู่แล้วว่าพี่เขาสู้ชีวิต
ขนาดขาพิการยังพยายามหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองไม่ยอด

คนที่เขาโพสต์เนี่ยผมว่าเขาเข้าใจอะไรผิดสำหรับชีวิตในปัจจุบันไปเยอะ

ผมขอชื่นชมบริษัทนี้ที่รับคนพิการเข้าทำงาน

ท่านให้โอกาสให้อาชีพให้รายได้กับเขา
ผมขอชื่นชมนะฮะ หลายบริษัทก็ทำแบบนี้แหละนะครับแหมแต่ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยนะ ใช่ค่ะ
แต่จริงตามธรรมเนียมนะปกติเชอรี่ใช้บริการรายเดอร์แบบนี้บ่อย
เวลาสั่งอาหารตามธรรมเนียมของรายเดอร์คือจะไม่มีการส่งอาหารถึงหน้าประตูห้องลูกค้า
ไม่มีแบบนั้นนะคะจะมีการส่งตามจุดรับวางตามคอนโดหรือว่าตามบ้านแขวนไว้ตามรั้วบ้านอะไรแบบนี้
ชั้นล่างเนอะที่อยู่ด้านล่าง ครับ